วบมอเตอร์ไซค์มาเลยค่ะมาจอดหน้าร้านขายขนมแล้วลงไป
แบบนี้ค่ะเออเขาบอกว่าเนี่ยหากินก็ยากอยู่แล้ว
ซ้ำเติมเขาแบบนี้อีกนะคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
จับภาพคนร้ายสวมเสื้อลายพลางกางเกงขาสั้น
ของนางสาวสะอาดสุนชาติ ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนา
จังหวัดนครนายกหลังจากนั้นก็ยกถังแก๊สขนาดสิบห้ากิโลกรัม
เล่าบอกว่าทุกเช้าก็จะมาเปิดร้านขายขนมถ้วย
สาคูไส้หมูบะหมี่เกี้ยวกระเพาะปลา
แล้วก็ขายหน้าร้านส่วนหนึ่งก็จะใส่ถุงให้สามี
ไปตระเวนขายพอบ่ายสองก็เลิกร้านก็จะมาเอาผ้าเนี่ย
คลุมถังแก๊สไว้แล้วก็กลับเข้าห้องพัก
หลังจากนั้นประมาณทุ่มครึ่งก็จะมาเก็บของ
เป็นแบบนี้ทุกวันปกติจนเมื่อค่ำวันอังคาร
ก็กลับมาเก็บของตามปกติแต่ปรากฏว่า
พอไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดโอ้โหเท่านั้นแหละค่ะ
ถังแก๊สชั้นอันตฐานหายไปแล้วไอ้หัวขโมยมันเอาไปแล้ว

คนร้ายมาก่อเหตุตั้งแต่ประมาณสี่โมงเย็นแล้วนะคะ
รุ่งเช้าเมื่อวานนี้ก็เลยไปแจ้งความที่โรงพักบ้านนา
ไปสืบเสาะหาคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้ค่ะ